ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ

สันทนประยูณรัฐนะคะที่อยู่เบื้องหลังของตลาดใหม่ดอนเมือง

นั้นมันก็ขยายต่อเนื่องเกี่ยวเรื่องกับตำรวจกับตำรวจด้วยกันนี่แหละ
คือคุณนิวครับสถานะของผมนั้นกลับกัน
ในสมัยก่อนนั้นผมทำธุรกิจเขาบอกว่าสีเทาก็ต้องรู้จักกับตำรวจทหาร
พันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐในอดีตเป็นรองผู้กำกับสันติบาล
มีคนบอกว่าแกเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นผู้กว้างขวาง
อะไรที่เป็นธุรกิจสีเทาหรือว่าอะไรที่มันแบบ

มักจะมีชื่อของแกเข้าไปเกี่ยวข้อง
ลาออกจากราชการตั้งแต่ปี สองพัน

วันนี้มีชื่อของแกไปเกี่ยวข้องกับตลาดใหม่ดอนเมือง

ที่มีเรื่องการไปจับครีมเครื่องสำอางนะฮะ
ซึ่งถูกตำรวจเนี่ย
ซึ่งนำโดย พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ทั้งสองท่านนำกำลังไปหลายร้อยคน
เข้าไปจับอยู่หลายครั้งหลายครา
มีการ พันตำรวจโทสันทนาก็ออกมาต่อต้าน

จนกระทั่งเมื่อวานนี้แกโทรหา

บอกว่าพบตลแกบอกเดี๋ยวจะโทรกลับ
แกติดภารกิจอยู่ที่บุรีรำ
ทีนี้เราต้องดูลักษณะหนึ่งว่าลักษณะนี้เนี่ย
มันเหมือนกับการที่จะไปฟ้อง

ดูเหมือนว่ามีการกันแกล้ง
จากเรื่องของครีมใช่ไหม

ก็กลายเป็นไปที่ตลาด

ครีมที่ไม่ถูกต้องมาถึงอาคารที่ไม่ถูกต้อง
มีการดัดแปลงมีการต่อเติมมีการลุกล้ำ
จนไปถึงเรื่องของผลประโยชน์
ผลประโยชน์อะไรครับผลประโยชน์ในการเก็บสวย
ว่ามีการเก็บสวยบ้างแล้วว่ามีการเก็บค่าคุ้มครองบ้างแล้วนะฮะ
จนมาถึงเป็นความขัดแย้ง
ลักษณะอย่างนี้ผมบอกท่านผู้ชมว่า

เขาบอกว่าบุญคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระ
วันนี้ผมก็ไปพบกับการแถลงข่าว
ของพันธุรกิจโทสันทนาแกชื่อเล่นชื่อต่อ

แกก็เล่าถึงเรื่องของการที่ติดต่อกับพบตรจำได้ไหม
วันที่พบตรกำลังจะขึ้น
สู่ตำแหน่งพบตรเนี่ยมีการโทรมานะขอมีการโทรมาชี้แจงโทรมา
อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นการสไตล์การพูดซึ่งจะจริงไม่จริง
เราก็คงไม่ทราบเพราะเรื่องมันระหว่างคนสองคน
อย่างไรก็ดีเรื่องนี้เป็นประเด็นเพราะว่า สันทนะ หรือต่อ
บอกแป๊ะจำได้ไหมแป๊ะคือชื่อเล่นของ ผบตร.ค่ะก็คือ
เรียกกันเหมือนพี่น้องของ
ว่าวันที่จะขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ
แกเหมือนแกโดนกันแกล้งนะตำรวจตำรวจบุกจับมาเรื่องครีมทำเป็นขยายประเด็น
ออกมากลายเป็นผู้มีอิทธิพลมีการเรียกเก็บ

ค่าจอดรถบ้างละค่านั่นค่านี่
ค่าดูแลค่าคุ้มครอง แกก็ชี้แจงในการแถลงข่าวว่านี่คือค่าบริหารการจัดการตลาด
ค่ารอปภค่าดูแลรักษาความปลอดภัย

ทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะพูดให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่า
เป็นตำรวจเก่าพอเป็นตำรวจ

สามสิบสาม เป็นตำรวจรุ่น สามสิบสาม ทหารรุ่น สิบเจ็ด
ใช่ครับเมื่อมีรุ่นก็ต้องรู้จักกันมีทหารมีตำรวจนะ
นี่คือสไตล์ไทยถามว่าพ่อค้าธรรมดาทำได้ไหมคุณนิว
ไม่ได้นะพ่อค้าธรรมดามันจะมีรุ่นตำรวจทหารได้ยังไง
พอมีรุ่นตำรวจทหารเนี่ยแกก็หมายถึงว่าวันนี้แกพูดเรื่องแกให้สัมภาษณ์เองนะ
แกพูดถึงเรื่องฝ่ามือฝ่ามือใหญ่ฝ่ามือเล็กเดี๋ยวลองไปดูว่าแกให้สัมภาษณ์ว่ายังไงครับ

ฝ่ามือกับไอ้สามฝ่ามือก็ให้เขาพักผ่อนหน่อยนะให้เขาพักหน่อย
พักครึ่งเวลาปล่อยเขาพักหน่อยให้เขากลับไปฟิตเดี๋ยวเขาจะได้ออกมาใหม่
เปลี่ยนตัวผู้เล่นวันนี้เลย
ก็ผมไม่ได้เคยไปทวงเขานะนะแต่เมื่อเขาได้ตำแหน่ง
ผมเนี่ยเป็นคนชอบชอบลองไงถูกไหมผมมันคนอย่างนี้คนเราเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะ
เงินอำนาจวาสนา ผมมันไร้ซึ่ง อำนาจและวาสนาเงินไม่พูดถึง
รองต่อหรือพันตำรวจโทสันทนานี่โทรหา
โทรหาใครครับโทรหาพบตรเลยนะ
โทรให้เห็นเลยแล้วก็โชว์ให้ดูว่ามีการโทรแล้วก็มีการโทรติดต่อกลับมาจริง
ประเด็นปัญหาก็คือว่าคนเขาสงสัยว่าเอ๊โทรหาพบตรพบตรโทรกลับภายในสามสิบนาทีนะ
พบตรก็โทรกลับมาการยืนยันว่ามันเป็นการโทรโดยปกติ
คุณนิวครับไม่ได้เรื่องแปลกอะไรพบตรก็รับสายทุกสาย

ใช่วันนี้พันตรวจสันทนะก็บอกอีกนะว่ามีการติดต่อ
จำได้ไหมสมัยก่อนที่จะขึ้นตำแหน่งพบตรคุยกันว่ายังไง
ลักษณะเหมือนกับการเรียก เออนะเรียกบนคุณยังไง รำเริก
ผมก็ถึงบอกว่ามันมาประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับ
ว่าบุญคุณมันต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระ
แค้นอะไรครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีข้อขัดแย้งกัน
ระหว่างพันตำรวจโทสันทนะกับ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์
จำได้ไหมครับในเรื่องที่ว่าเดินตัดหน้า
นายพลที่ไปที่สนามม้านางเลิ้งนะฮะและพันตุรโทสันทนะก็อยู่ที่นั่น
พลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพานก็ไปตรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็มีการร้องเรียนโดยท่านสันทนะไปร้องเรียนกับพบชน.
เรื่องนี้เป็นประเด็นสักประมาณสักสองสามเดือนก่อน
ในวันนี้ก็หาว่าแกถูกตรวจสอบที่ตลาดหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
เมื่ออ้างว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยแกถูกตรวจสอบแกก็โทรหาพบตร.
ลักษณะเหมือนกับอะไรวัฒนธรรมไทยแหละมันต้องเคลียร์กันใช่ไหมครับ

งั้นสักครู่เดียวนะคะกลับมาตีแสกหน้าค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า พูดถึงเรื่องปัญหาความขัดแย้งของรองต่อ
คือเรื่องนี้ท่านผู้ชมคงดูแล้วคงจะร้องอ๋อ
มันเป็นเรื่องของตำรวจที่เขาบอก
ปฏิบัติตามหน้าที่ครีมผิดกฎหมาย
เครื่องสำอางไม่ได้จดแจ้งไม่ได้มีออยนะฮะ

ท่านพลตำรวจเอกวีรชัยพลตำรวจตีสุรเชษ

จับของได้สามแสนกว่าชิ้น สองพัน กว่ารายการ
มีการตรวจร้านค้าทุกร้าน

ร้านที่ผิดมันมากกว่าร้านที่ถูก
ทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้มันกลายเป็นความขัดแย้งของอดีตตำรวจ

คือโดยปกติเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมแบบไทย
คุณนิวต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมไทยมันต้องเคลียร์กัน
เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ไปตามกระบวนการของกฎหมายเท่าไหร่นะฮะ
แม้ว่าจะมีการบอกว่าต้องทำตามกฎหมาย
เราก็เห็นว่าในประเทศไทยนั้นบางอย่างมันไม่ได้ทำตามกฎหมาย
เพราะขั้นตอนของกฎหมายใช้เวลา
ดังนั้นจึงมีผู้มีอิทธิพล

แต่ว่าสไตล์ไทยจะมีผู้มีอิทธิพลผู้มีบารมี

ทีนี้สไตล์ของผู้มีบริมีผู้กว้างขวางเนี่ย
มันก็ตรงกับที่ว่าพันตรวจโทสันทนะเนี่ยกำลังมี

โทรหาพบตร.
พบตรจำได้ไหมเมื่อสองสามปีก่อนก่อนท่านจะขึ้น
พบตรท่านคุยอะไรกับผม
อันนี้ถ้าภาษาวัยรุ่นนี่ก็เรียกโชว์พาว
โทรหาได้แล้วก็โทรกลับ

แกก็บอกว่าใครก็โทรได้
ผู้สื่อข่าวที่ไหนก็โทรแกรับเองหมด

ไปถึงชาวบ้านไอ้ชาวบ้านเขาจะไปรู้เหรอ
ว่าใครโทรได้แล้วชาวบ้านเชื่อไหมว่าใครโทรได้
ชาวบ้านก็ไม่คิดว่าจะไปโทรหา คงจะคงจะลำบากนะจะเกิดผมอยากจะโทรหา
ท่านนายกกดโทรศัพท์โทรนายกรับสายเองเนี่ย มันคงประหลาด มันคงเป็นประหลาดนะ อ่านี่ มันก็เป็นเรื่องน่าทึ่งค่ะค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีการพูดถึงการขึ้นสู่ตำแหน่งของพบตร.
ว่าเมื่อจำได้ไหมก่อนท่านขึ้นตอนนั้นเป็นรองพบตรอยู่โทรหาเนี่ยมีการคุยกันอะไรกัน
คือแกก็พูดไม่หมดแต่วิธีการพูดนั่นน่ะคนพอฟังเอาได้ว่า
อันนี้มันพูดถึงลักษณะของการขอโทษนะมีบุญคุณอะไรกันหรือเปล่า
ผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติแล้วกันว่ามีคนสองคนติดหนี้กัน

อาจจะมีความขัดแย้งอาจจะลงทุนกัน

นะเอาว่างานนี้ประมาณสักยี่สิบล้านแล้วกัน นะ อืม

ที่เรียกว่าผู้มีอิทธิพลหรือผู้กว้างขวาง
คนนี้แหละครับที่จะเรียกให้เจ้าหนี้กับลูกหนี้
มานั่งโต๊ะคุยกันได้
ผมไม่ได้บอกว่ารองพันธุรโทสันทนะเขามีนะ
แต่ผมกำลังพูดถึงภาพรวมของวัฒนธรรมไทยว่า

ซึ่งไม่ใช่กำนันผู้ใหญ่บ้านธรรมดาคุณนิวถูกไหมครับ
ต้องค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควร

ติดกันจริงหรือเปล่าเฮ้ยติดกันยังไง

ผมก็ต้องบอกท่านชาวบ้านธรรมดาดูก็คงเข้าใจ
แต่เอ๊ะจะเป็นยังไงลักษณะคนแบบนี้

เอกลักษณ์ของผู้มีอิทธิพลผู้กว้างขวาง
เอกลักษณ์ของผู้มีอิทธิพลหรือผู้กว้างขวาง
ตามสไตล์ไทยเนี่ยซึ่งจะพบได้
แม้กระทั่งในสังคมต่างจังหวัด

คนนั้นคืออาจจะต้องมีตำแหน่ง

ซึ่งคนที่มีตำแหน่งเนี่ยคุณนิวก็ต้องเข้าใจว่า
ถ้าสมมุติผมมีตำแหน่งใหญ่โตผมต้องระวังตัว
ถูกไหมครับถ้าเรียกมาคุยแล้ว

เนี่ยวันนั้นนู่นนี่ตำแหน่ง
นู่นสูงสูงก็ยังเรียกผมมาคุย ค่ะ
คือคนคนนี้มักจะเคยมีตำแหน่ง

ต้องใช้คำว่าเคยนะครับ
จะไม่ใช้คำว่าตอนนี้ขณะนี้มีตำแหน่งอยู่

สองจะเป็นนักการเมืองหรือเปล่า
สามจะเป็นอดีตตำรวจไหม

มักจะไม่ใช่คนที่อยู่ในตำแหน่ง

บีบบังคับผมอันนี้จะแย่
ดังนั้นสไตล์ของไทย

ผู้มีบารมีซึ่งพ่อค้า

ไปช่วยปกป้องผลประโยชน์นะฮะ
ในสมัยหนึ่งถึงขนาดว่ามีรูปถ่าย
ติดไว้รูปถ่ายติดไว้

คุ้มครองผมนะสถานที่เนี่ย
ต่อไปผมจะพูดถึงเอกลักษณ์ของผู้มีอิทธิพลในประเทศไทยอย่างไรครับ อันนี้พลาดไม่ได้สักครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณลักษณะที่เป็น
เอกลักษณ์ของผู้มีอิทธิพลอย่างแรกที่ทราบกันไป
ก็คือจะต้องมีตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งใหญ่มาก่อน
คุณนิวครับสมมุติละกันว่า
สมมุติละกันว่าผมเรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาคุยกันได้
และจบตนโต๊ะผมภายในเวลาสามวันห้าวัน
โดยที่จะไปขึ้นศาล
กว่าจะไปถึงขั้นตอนของชั้นต้นอุทธรณดีกากว่าจะตัดสิน
ก็ต้องมีพยานหลักฐานซึ่งบางอย่างเนี่ย

ถ้าผมเรียกมาผมเป็นผู้อิทธิพล

สมมุติว่าเคลียร์จบเนี่ยผมจะสร้างราคาได้เยอะไหม

สร้างราคาก็มาจากบารมีที่ผมสามารถจะเคลียร์ปัญหาให้จบได้

ราคามันมาจากไหนก็มันมาจากบารมีที่ผมจบปัญหาได้

ผมก็ไม่ได้บอกหรอกครับว่าใครจะมีอิทธิพลหรือมีบารมีขนาดนั้น
แต่คุณเชื่อเถอะครับว่าในสังคมไทยมีเสมอ
ตั้งแต่สังคมต่างจังหวัดอาจจะเป็นระดับ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคุณว่าชาวบ้านเกรงใจไหม

แล้วถ้าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไปรู้จักกับผู้หลกผู้ใหญ่ในอำเภอในสารากลางนะ
แล้วไปสร้างราคาได้โดยที่ว่าผมเอางบประมาณมา

นะชาวโม่งชาวบ้านก็ต้องเกรงใจผมรู้จักกับตำรวจระดับนู้นระดับนี้นะ
การสร้างราคามีวิธีการหลายอย่าง
ผมอาจจะมีงานงานบวชผมจัดซะใหญ่โต

แล้วผมก็อาจจะเรียกคนนู้นคนนี้มาปรากฏในงาน
เช่นผมมีงานแต่งงานผมเรียกผู้ใหญ่มา
ในงานทุกคนเห็นโอ้โหผู้ใหญ่ก็มา
อันนี้คือการสร้างราคาแบบพื้นฐาน

ถ้าราคาพื้นฐานเนี่ยในงานแต่งงานของลูกผม
ผมเรียกผู้ยงผู้ใหญ่มาได้ให้เห็นให้ปรากฏตัว
แล้วผมก็อาจจะไปอ้างอาจจะไปพูดเนี่ยนะ

ผู้ใหญ่คนนี้โอ๊ยสนิทกับผม

แน่นอนสิคะเป็นที่พูดถึงเป็นที่ยอมรับ

ทีนี้ผมจะทำอย่างนั้นได้แน่นอนครับ

มันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกที่สุดหรอกวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะฮะ
เพราะแม้กระทั่งนายกนายกก็พูด
วันนี้นายกประยุทธ์ท่านพูดที่บุรีรำ

ผมว่าคงไม่ใช่อดีตตำรวจหรอก

ผมก็รับไม่ได้ตำรวจเองก็รับไม่ได้นะแล้วประวัติของท่านก็ไม่ไม่ไม่ดี
นักเท่าที่ผมตรวจสอบไปรับรายงานมานะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปขยายความให้กับ
กับเขานะเขาก็คิดอาจจะคิดในในมุมของของอะไรล่ะ ที่ไม่ค่อยสนใจ
กฎระเบียบนะผมก็เสียดายเขาเป็นตำรวจมาด้วยซ้ำไปนะ
กิริยาอาการท่าทางมันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เห็นว่ามีคดีอยู่หลายคดี
หกเจ็ดคดีมันอาจจะยิ่งพูดยิ่งคดีเยอะก็ได้ นะดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ดูถูกผบตำรวจดูถูกองค์กรตำรวจ เดี๋ยวเนี่ยผมพูดออกไปเดี๋ยวก็มาดูถูกผมอีก
นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านอ้างว่ามันเป็นเกมกรรมความลับของคนนี้มาบอก
ส่งมาที่ความลับที่ว่ามันอะไร นะผมก็จะให้ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นเข้ามาชี้แจง
ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็โดนอีกนะ ก็ต้องตรวจสอบหาข้อมูลหลักฐานชัดเจน
ผมยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันเจ้าที่รัฐ หรือกดดันรัฐบาลได้โดยเด็ดขาดนะไม่มีนะครับ
คุณนิวครับผู้มีอิทธิพลเนี่ยหรือผู้กว้างขวางเนี่ย ผู้มากบารมี
ในสังคมไทยนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันง่ายนะ
ต้องสะสมมาหลายเวลา
เอกลักษณ์พื้นฐานคุณสมบัติซะก่อน
เริ่มต้นยังไงคะ

รู้จักผู้ใหญ่จะรู้จักลึกซึ้งแค่ไหนนี่ไม่เป็นไรแต่ขอให้คุณรู้จัก
ยิ่งรู้จักผู้ใหญ่มากผู้ใหญ่ในสังคมไทยคุณว่าจะเป็นใครได้
ก็ต้องมีคนมีตำแหน่ง

ทหารใหญ่คือสังคมไทยมีหลายชั้น

มีหลายชั้นผมอาจจะถ้าต่างจังหวัดผมรู้จักดาบตำรวจคนนี้
ผมก็อาจจะคุยกับ คนที่ เป็นชาวบ้านนะฮะโอ้ยแต่ถ้าผมขึ้นมาอีกโอ้ยผมรู้จักรองผู้กำกับ
ผมรู้จักผู้กำกับผมรู้จักผู้การ

ครับหรือว่าข้าราชการประหลัดคนนั้นกระทรวงนี้ในอำเภอไปยันถึงผู้ว่า

อันที่สองเนี่ยเพื่อภาพลักษณ์เหมือนกับสินค้า
คุณนิวต้องเข้าใจว่าสินค้าต้องมีรูปลักษณ์ที่สวย
ต้องมีห่องกล่องห่อให้ดี

ผมไปไหนผมจะนั่งรถญี่ปุ่นได้ไหม

ไม่ได้ผมต้องมีลูกน้องติดตาม
และลูกน้องเนี่ยมักจะใส่เสื้อแจ็คเก็ต
จะเห็นเลยว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตเดินตามตำรวจทหารไม่รู้แหละ
หรือว่าจ้างมาวันละสามร้อยห้าร้อยไม่รู้แหละ

มีลูกน้องติดตามต้องนั่งรถตู้หรือไม่ก็รถยุโรป
ต้องใจกว้างใจถึงเขาถึงพูดไงต้องใจถึงพึ่งได้
มีปัญหาอะไรก็ต้องวิ่งไปหาลูกน้องลูกน้องหรือว่าชาวบ้านมีอะไรก็เคลียร์ได้
ลักษณะนี้อาจจะเป็นในทางที่ดีเช่นอาจจะเป็นนักการเมือง
อาจจะเป็นคนกลางให้ใครมีปัญหาอะไรก็มาหา
ทีนี้พูดจาเนี่ยต้องโผงผางฟังชัดเสียงดัง

สไตล์ของผู้มีอิทธิพลหรือผู้มากบารมีก็มักจะแบบอย่างนั้น
และต้องเลี้ยงคนในบางสถานที่อาจถึงขนาดว่าเลี้ยงมือปืน
และถ้ากับถูกยิงมาก่อนแล้วรอดนี่โอ้โหยิ่งดัง นะยิ่งดังนะ
ทีนี้มันเป็นศูนย์กลางของการเคลียร์ปัญหา
ผมต้องเป็นศูนย์กลางคนมีอิทธิพลต้องศูนย์กลางเคลียร์ได้
คนนั้นคนนี้มาหาวันทั้งวันมีคนโน้นมาก็เอาเงินให้
ไปใช้เงินพอใช้ไหมเงินไม่พอใช้เมียเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไง

นะฮะผลงานจะไปสร้างความไว้วางใจ
และจะไปสร้างมูลค่าราคาเพิ่มขึ้นได้
ลักษณะนี้เป็นเอกลักษณ์ของผู้มีอิทธิพลของประเทศไทย

ค่ะถือว่าวันนี้เราได้ขยายความจากเรื่องของอดีตนายตำรวจท่านหนึ่ง
แต่ว่าเราก็ได้ข้อมูลความรู้เรื่องของผู้มีอิทธิพลด้วย
ยังไงคงยังต้องตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้
วันนี้หมดเวลานะคะ ตีแสกหน้ากันต่อ สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า